อีกบ้านหนึ่งดีกว่าความน่ารักแสนซนของลูกสาววัยสี่ขวบน้องมียาลูกของคุณเติ้ลตะวันนั่นเองนะคะ คุณเติ้ลเนี่ยก็เป็นผู้จัดละครแล้วนะคะหลังจาก ที่เป็นพระเอกโด่งดังมานานนะคุณผู้ชมแล้วบอกเลยยิ่งโตมียาเลือดพ่อเลือดแม่มาแรง ช่าง พูดมากคุณผู้ชม ค่ะ พูด เก่งจนคุณพ่อคุณ ค่ะอ่า ค่ะ ยังไง อะ ช่าง เจรจาเหรอ ลูก
แล้วน้องเกิดอะไรขึ้นละครมันเศร้าน้องร้องไห้คือเด็กแยกแยะไม่ถูกนะคุณผู้ชมสำหรับนะฮะน้องมิยาเนี่ยในเรื่องของวงการเนี่ย

ส่วนตอนนี้เรื่องแฟชั่นต้องยกให้เขานะ
ชุดยอดฮิตของน้องมียานี่นะฮะ

เป็นลายจุดนะจ๊ะเออน่ารักมากนะคะ

ปิดท้ายกับอีกเรื่องหนึ่งเราถามโอ้โห
สาวคนแรกก็น่ารักขนาดนี้อยากจะมีน้องให้น้องมียาบ้างหรือเปล่า
เติ้ลตะวันบอกกับเราว่าคงจะไม่มีเพราะว่าอยากจะอะไรรู้ไหม
มีคำขอมาคนขอนี่ไม่ใช่ภรรยานะ
มียาบอกว่ามีหนูเป็นลูกคนเดียวได้ไหม
จะเป็นยังไงไปฟังคุณพ่อเมาส์ลูกสาวจอมแก่นกันหน่อยค่ะ
คือคิดว่ายากนะที่เขาจะมาเล่นแต่ก็เพราะว่ากำกับเขาไม่ได้
เขาไม่ฟังเขามีซีน แม่นางเอกกับแม่ตบกันตีกันร้องไห้
ร้องไห้แบบซีเรียสแบบร้องไห้แบบร้องแบบโกรธภูมิกับ
ไม่รักลุงหมูแล้วไม่รักลุงหมูแล้วลุงหมูให้เขาตีกัน
ชอบใส่ชุดเจ้าหญิง ใช่แล้วก็ ตอนนี้ชอบใส่แบบแนวแบบ
แนวแบบเต่าทองเราก็เลยถามว่าอยากมีน้องไหมเขาก็พูดเขาก็เงียบไป
แล้วก็บอกว่ามีได้แม่กับพ่อมีเลยเบบีหนูจะไปอยู่กับบ้านคุณย่า
จริงเราก็เลยแบบ คงไม่ได้แล้วล่ะก็เลยแบบเออ
คงไม่มีแล้วกัน อืมด้านข้างเนี่ยไม่ใช่ภรรยาคุณเติ้ลนะคะ

ทรงคล้ายกันเอาจริงแล้วก็อย่างที่คุณเติ้ลบอกไปจะมีได้ไงอะ
พอแล้วหนึ่งนะคุณผู้ชมนะเอาเป็นว่าตอนนี้ขอเป็นลูกสาวคนเดียวไปก่อน
เผื่อโตขึ้นน้องอาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้น

อุตส่าห์แบบพ่อเหงาหนูเหงาจังเลยอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้เดี๋ยวรอเปลี่ยนความคิดนิดนึงก็แล้วกัน ใช่ค่ะ